นายเศรษฐาทวีสินรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ
นางพรพิษพรเจริญเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
อัญเชิญพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี
ไปที่พักเพื่อไทยเวลา สิบแปดนาฬิกาเมื่อวานนี้
คุณผู้ชมครับในพิธีมีแก่นำจากพรรคร่วมรัฐบาลและก็สสของพรรคเพื่อไทย
รวมถึงนางสาวแพทองธารชินวัตรและครอบครัวนะครับของนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ
แพทย์หญิงพักพิไลทวีสิน ภรรยา นางสาวชนันดาทวีสิน ลูกสาวคนที่สาม
และพลตำรวจโทผ่อนปลัดรักษาท่านอายุร้อยปีแล้วนะครับนะครับ
เป็นพ่อตาของคุณเศรษฐาท่านนั่งวิวแชร์มาร่วมพิธีด้วย
หลังจากเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรอ่านพระบรมราชโองการแต่งตั้งเสร็จ
นายเศรษฐาได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้และก้มกราบถวายบังคมต่อหน้า
พระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
หลังเสร็จพิธีนายเศรษฐานะครับได้แถลงในฐานะนายกรัฐมนตรีคนใหม่ว่า
จะมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประชาชน
ขอบคุณทุกฝ่ายนะครับที่สนับสนุนแล้วย้ำว่าจะทุ่มเททำงานตามมาตรฐาน
จริยธรรม ยึดมั่นประชาชนเป็นสำคัญ สี่ ปีจากนี้จะเปลี่ยนแปลงจากวิกฤต
ที่ต้องการหาทางออกอย่างเร่งด่วนครับ จะสร้างความเจริญเป็นความหวังให้คนรุ่นใหม่
เป็นดินแดนแห่งความสุขขอทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีที่ไม่รู้จักคำว่า
เหน็ดเหนื่อยเพื่อสร้างความสามัคคีให้ประชาชนครับ
พระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ผมขอยืนยันว่า ผมจะทุ่มเททำงานตามมาตรฐานจริยธรรม และความซื่อสัตย์สุจริต
ยึดมั่นผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญ
ผมมั่นใจว่า สี่ ปีต่อจากนี้ จะเป็น สี่ ปีแห่งการเปลี่ยนแปลง
ผมนายเศรษฐาทวีสิน จะขอทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี ที่ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อย
เป็นรัฐบาลที่จะทุ่มเท ทำงานหนัก รับฟังเสียงของประชาชน

นำความสามัคคีกลับคืนสู่คนในชาติ
นำพาประเทศไทยไปข้างหน้า

ให้กับลูกหลานของพวกเราทุกคน
นับจากวันนี้เป็นต้นไป

ปิติและน้อม สำนึกอะนี่แหละครับ เป็นบรรยากาศนะครับแต่ว่านี่เป็นเพียงน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม สำหรับข่าว การเมืองนะครับที่เรา ยังต้องตามมันอีกทั้งหลายประเด็นวันนี้ นะฮะ ครับ ค่ะครับ และขอ เทิดชูไว้เหนือเหนือกระหม่อมค่ะใช่เดี๋ยวรอติดตามได้นะแต่ว่าเมื่อวานนี้โอ้โหมันเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ เออ
เขาบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้เวลาเกิดขึ้นบนท้องฟ้า

อ๋อเขามีความเชื่อ
คือเขาบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะคุณผู้ชม

ซ้อนกันคุณผู้ชมเห็นไหมรุ้งกินน้ำเมื่อวานนี้ค่ะ

แหมเกิดขึ้นเมื่อวานตอนเย็นนี่ฝนตกมาก
เลยนะหลังเลิกงานแล้ว สุดๆเมื่อวานทั้งลมทั้งฝน
ใช่พอฝนถล่มมาเสร็จแล้วหลังจากฝนหยุดปั๊บ

ตรงผู้สื่อข่าวที่อยู่ตรงธรรมเนียบรัฐบาลอะ
เขาก็ถ่ายภาพรุ้งกินน้ำที่ซ้อนกันสองวงแบบนี้อยู่ตรงหน้าตึกไทยคู่ฟ้านะ
คือเป็นปรากฏการณ์ลุ้งกินน้ำสองวงซ้อนกันเนี่ย
หลังจากที่ฝนตกลงมาแต่คนไปเชื่อมโยงไงว่าโอ้โห
หลังจากที่มีพิธีรับพระบรมราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้นายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกคนที่สามสิบ
แล้วคนแชร์ภาพในโลกออนไลน์เยอะมาก
คือเห็นหลายจุดหลายพื้นที่เหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมอยู่จุดไหนเมื่อวานนี้ตอนเย็นประมาณสักเกือบหกโมงครึ่งอะค่ะ

ดูนี่ค่ะรุ้งกินน้ำที่เกิดขึ้นซ้อนกันสองชั้น
ชั้นที่หนึ่งเป็นรุ้งปฐมภูมิหรือว่ารุ้งตัวล่างนะ
มีอะไรอะม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงใช่ไหม
แล้วสีม่วงจะอยู่ชั้นข้างในสุดแดงจะอยู่ชั้นข้างนอก
ส่วนชั้นที่สองชั้นที่สองคือรุ้งทุติยภูมิหรือว่ารุ้งตัวบน
สีแดงอาจจะอยู่ข้างล่างสีม่วงอาจจะอยู่ข้างบน
พร้อมกันก็จะเห็นเป็นเหมือนกับรุ้งกินน้ำขนาดใหญ่
ลุงเกิดขึ้นและเห็นที่ธรรมเนียบรัฐบาลทำนายว่า

ก็จะมีแต่สิ่งดีแหละ

คิดเหรอว่าลุงเขาปรากฏมาเพราะว่านายกคนปัจจุบันที่นั่งอยู่ในธรรมเนียบนี้

ทำไมถึงไม่คิดว่า เป็นนายกคนใหม่

ลุงก็บอกว่าวันนี้ฉันเกิดมาเพราะว่านายกคนที่นั่งอยู่ในธรรมเนียบคนเดิมนี้ก็ได้

มีการเปรียบเทียบถึงขนาดว่าเป็นรุ้งชั้นหนึ่งครอบอีกชั้นหนึ่งเอาไว้

โอ้โหนี่ตีความลึกซึ้งกับเราเนี่ย
ถ้าเกิดไม่อะไรเลยก็มองเป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์ทั่ว
อัศนีวสันแดดทอแสงส่องลงมาเหม่อมองท้องฟ้า
ผมจำได้แค่นี้ไปฟังครับเพลงลุกกินน้ำครับอัศนีวสันต์
เมื่อกี้สองชั้นถ้าอยากเห็นสามชั้นไปหมูกระทะ มีอยู่